เรื่องของการบูลลี่เนี่ยจริงๆแล้วมีมานานแล้วนะฮะ แต่
ยุคนี้เรามีเครื่องมือ ที่มันเข้าถึงผู้คน แล้วก็ส่งผลต่อ
ผู้คนได้ง่ายและรวดเร็ว การบูลลี่ก็เลยชัดเจนมาก ซึ่ง
การบูลลี่เนี่ยมันก็มีหลายเจตนานะฮะแต่วันนี้ผมจะพูดถึง
เจตนาเพื่อความสนุกแล้วกัน ถือว่าผมสารภาพบาปเลยผมก็
เป็นคนหนึ่งซึ่ง สร้างความบันเทิงด้วยการบูลลี่ นั่นเน็กใน
คึกคะนองเนี่ย ทางมุกก็จะเป็นแบบนั้นแหละ แซวสังขารอ่าสายตลก
รู้เลยแซวสังขารแซวปมด้อย ใครพลาดก็ขยี้ เราก็คิดเอาเอง
ว่าเฮ้ยเจตนาเราเพื่อความบันเทิงอะ และทุกคนหมู่มวลใน
นั้นเนี่ย ก็รู้สึกบันเทิงไปด้วย ในตำราเกี่ยวกับ comedy
หลายเล่มของผมก็บอกเลยว่าทุกเสียงหัวเราะเนี่ยต้องมีเหยื่อ ซึ่ง
เราก็เชื่ออย่างนั้นแล้วเราก็ทำอย่างนั้น โดยที่ เราไม่รู้เลย
ว่าคนที่เป็นเหยื่อคนที่โดนบูลลี่คนที่เป็นเป้าเพ่ง
เล็งเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง และเราก็เหมือนจะไม่สนด้วยเพราะ
เราก็เจตนาดีอยากสร้างความบันเทิงให้คนหมู่มาก แต่ผม
ลืมคิดไปว่า ใช่เราสร้างความบันเทิงให้คนหมู่มาก แต่เรา
ไม่มีสิทธิ์ไปบูลลี่หรือไปเหยียบย่ำคนที่เป็นส่วนน้อย
หรือหนึ่งเดียวในงานณขณะนั้น เรื่องนี้ก็เป็นความ
รงค์ ว่าเฮ้ยเราสามารถสร้างเสียงหัวเราะและความบันเทิงได้
โดยไม่ต้องบูลลี่เหยียบย่ำใครนี่หว่า ผมเริ่มคิด ในคน
ไทยเราเนี่ยคุณโอปอ ครูลูกกอล์ฟก็เคยพูดเรื่องนี้
ออนไลน์ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้นละ และ
ทิศทางการสร้างความบันเทิงของผมในช่วงหลังเนี่ย จะไม่ได้
ใช้วิธีการบูลลี่ใครเลย ซึ่ง ผมพบว่าเฮ้ยมันมีความ
สนุกมีวิธีการสร้างเสียงหัวเราะมันมีวิธีการ entertain
คนโดยไม่มีใครต้องต้องเป็นเหยื่อนี่หว่าหรือถ้าจังหวะนั้น
ใครสักคนต้องเป็นเหยื่อกับเรื่องนี้ขอเป็นตัวฉันเอง
ได้ไหม เล่นตัวเอง ผมก็อดไม่ได้เหมือนกันไอ้มุกบูลลี่
มุกแซวมุกเหยียดหยามอะไรเงี้ยมุกแบบ ล้อปมด้อยเนี่ย
มันก็แหมมันใช้ได้ผลทุกทีเลยแต่วันนี้ เอ อาร์ เนี่ยผมลงตัวเอง
ตลอดเลย เล่นตัวเองตลอดเลย ไม่มีใครเจ็บปวดแล้วเราก็รู้
เหลือแล้วว่ามันก็คือการแสดงมันคืออะไรก็ตามแต่เพราะ
นั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าการบูลลี่เนี่ยมัน มันสร้าง
รอยแผลอะไรบางอย่างในใจของคน แผลทางกายเนี่ยมันมี
วันหายอย่างมากก็เป็นแผลเป็นที่จะจางลงไปตามกาลเวลา
แต่แผลในใจเนี่ยน่าแปลกยิ่งนานมันยิ่งอักเสบ มันยิ่งใหญ่
มันยิ่งลึกขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น ผมจะเป็นคนหนึ่งที่จะ
ไม่บูลลี่ใครอีกแล้วครับ แล้วก็อยากให้ทุกคน ตระหนักถึง
ผลเสีย ของการที่เราแซวของการที่เราบูลลี่ของเราเหยียดหรือเรา
เลียนใครเพียงเพื่อความสนุกเนี่ย มันมันทำลายชีวิตคน มัน
อาจจะทำให้เขา ใจสลายหรือมันอาจจะทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไป
ทางที่แย่ตลอดกาล ผมจะเตือนตัวเองอยู่เสมอครับ แล้วก็ อยาก
ให้ ทุกคนที่ ที่ทำแบบนั้นได้มองสักนิดหนึ่งว่า เสียงหัว
ราะที่มัน มันมีใครสักคนจะต้อง จะต้องเจ็บปวด มันก็
คือการ ยืนหัวเราะบนกองเลือดหรือซากศพใครสักคนน่ะผมว่านั่น
น่าเศร้ามาก นั่นแหละครับ